ไปดูอีกที่หนึ่งค่ะที่ก็ต้องวันนี้ต้องบอกว่ามาเข้มงวดเหมือนกันนะคะ
เพราะตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดศูนย์กลางเป็นเมืองหลวงของสงกรานเลยล่ะ
ที่เชียงใหม่เมื่อวานนี้คนก็เล่นสงกรานกันเยอะเลยเหมือนกันนะคะ
มาตรการก็เล่นเอาตำรวจปวดหัวเลยล่ะนะคะ
นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ นักท่องเที่ยวไทยก็เล่นน้ำกันที่อุโมงค์น้ำใกล้ประตูท่าแพ
เพราะฉะนั้นวันนี้ตำรวจที่นี่ก็เหมือนกันค่ะคุมเข้มห้ามการเล่นน้ำ
นี่ก็เป็นไปตามมาตรการโควิดสิบเก้านะคะ
แล้วดูค่ะแหม่ปืนฉีดน้ำพกประจำตัวเลยค่ะ
ตรงอุโมงน้ำมหาสงกรานที่ถนนชัยศรีภูมิใกล้ขวงท่าแพ
ตอนนี้ตำรวจสภเมืองเชียงใหม่เข้ามาคุมเข้มนะคะ
หลังจากที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากรวมตัวกันเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน
ซึ่งถือว่าฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดที่ห้ามสาดน้ำปะแป้งปาร์ตี้โฟมในพื้นที่สาธารณะ
ถึงแม้ว่าจะมีการเข้าไปห้ามและขอความร่วมมือ
แต่นักท่องเที่ยวก็ไม่ยอมเลิกนะคะ
เพราะว่าเป็นชาวต่างชาติก็เลยเข้าใจว่าพื้นที่อุโมงน้ำนั้นสามารถเล่นน้ำสงกรานต์ได้ค่ะ
สารวัตรปราบรามสภ.เมืองเชียงใหม่บอกว่าวันนี้เลยนำกำลังออกมาดูแลเข้มงวดเลยค่ะ
ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าใจถึงประกาศดังกล่าวด้วย
แล้ววันนี้เขาบอกว่าจะใช้มาตรการนะคะจากเบาไปหาหนักจะได้ไม่ส่งผลกระทบกับบรรยากาศท่องเที่ยว
คือเอาจริงท่องเที่ยวมันก็ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
แล้วท่องเที่ยวเป็นประเพณีสงกรานต์ด้วยแล้วก็มีมาตรการแบบนี้ตำรวจเองเนี่ยก็คือมันต้องใช้ความสมดุลมากๆเลยในการที่จะเข้าไปดูแลตรงนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นงานหนักเลยล่ะนะคะภูเก็ตค่ะภูเก็ตก็เป็นวันที่สองของสงกรานต์นะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติคนไทย
ก็เป็นเหมือนกันค่ะฝ่าฝืนประกาศจังหวัดที่ห้ามเล่นน้ำประแป้ง ก็เล่นกันอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะนะคะ
ซอยบางลาซอยแสนสบายที่ป่าตองอำเภอกระทู้ วันก่อนก็มีการเล่นสงกรานต์กันแบบนี้ตำรวจภูเก็ตเข้าไปเตือนนะคะทั้งผู้ประกอบการ
ตรงจุดนั้นให้ห้ามขายน้ำหรือห้ามจัดให้มีการเล่นน้ำแต่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นภาพที่เห็นนะคะช่วงสองทุ่มครึ่งของเมื่อวาน
ฝ่ายปกครองอำเภอกระทู้และตำรวจก็ต้องนำกำลังไปห้ามปรามและ ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือเลยค่ะเนี่ยค่ะ พอเอาจริงเข้านักท่องเที่ยวก็ค่อยๆทยอยเลิกกันไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องรอดูมาตรการที่เขาเข้มกว่าเมื่อวานขึ้นอีกนะคะ ครับฮะ